เป็นสองสามีภรรยาจริงเขาก็ไม่ค่อยอยากซื้อหรอก
แต่ว่าคนมันจะถูกคุณผู้ชมมันก็ถูกรางวัล
อยู่ที่จังหวัดสะแก้วค่ะคุณผู้ชม
คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนสิบแปดล้านบาทนี้นะคะ
เป็นสามีภรรยาเขาแต่งงานกันมาเจ็ดปีแล้ว
คุณผู้ชายนี่คือคุณนิพนธ์
คุณผู้หญิงชื่อนางสาวบุญช่วยนะคะ
ทำงานอยู่ที่โรงงานน้ำแข็งในเขตเทศบาลเมืองอรัญญประเทศนี่แหละ
ไปคุยกับคุณพี่ผู้หญิงก่อนคือนางสาวบุญช่วยเนี่ยค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าที่ได้ซื้อเลขนี้มาเพราะว่ามีคนเดินมาขายลอตเตอรี่ให้
เป็นชุดห้าใบแต่มีคนซื้อแบ่งซื้อไปก่อนหน้านี้แล้วสองใบ
ก็เลยเหลือสามใบเป็นสุดท้ายแล้ว
คนขายเขาก็ขยันขยอว่าเอาซื้อหน่อยเถอะพี่เหลือสามใบสุดท้ายแล้วเนี่ย
ก็เลยอะไหนก็เอามาให้แล้วล่ะก็เลยซื้อเก็บไว้
พอวันที่ออกรางวัลไปตรวจดูปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่งทั้งสามใบเลยค่ะคุณ
งวดวันที่สิบหกกันยายนนี่แหละเลขที่ออกหนึ่ง
โอ้โหพอรู้แบบนั้นไปสิคะไปที่สถานีตำรวจครับ
ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วก็จะนำไปขึ้นเงินนะคะ
แต่เขามีวิธีนะที่ได้เลขมาอะไรเนี่ยหรือว่าไปขออะไรมาสักอย่าง
ไปกราบไหว้ไปขอพรองค์พระสยามเทวาธิราช
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอรัญญประเทศเขานับถือค่ะ
ก็สงสารสามีเนอะก็เลยแบบไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ
ขอให้สามีหายจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ขอให้ตนถูกรางวัล
จะได้นำเงินไปรักษา ปรากฏ ว่าขอแล้วก็ได้ดั่งใจอย่างนั้นเลยอะ อื ม
ดีใจจนน้ำตาไหลค่ะแล้วก็บอกว่าจะเอาเงินเนี่ยไปสร้างบ้านไปซื้อที่ดินเก็บไว้ทำกิน
ส่วนหนึ่งก็จะซื้อรถมาใช้ในครอบครัวแล้วก็รักษาสามีด้วย
ดีมากเลยนะครับแหมถือว่าโชคลาภมาได้ในจังหวะที่เหมาะสมคู่ควรจริง
ใช่แสดงความยินดีด้วย ครับ